ที่จังหวัดสระบุรีนะวงจรปิดจับภาพไว้ได้เลย
ผู้ชายคนนี้ตระเวนทุบอะไรรู้ไหมฮะ
ตู้หยอดตู้น้ำหยอดเหรียญ
คุณผู้ชมเนี่ยเดินในตอนดึกดึกดื่นตีสองตีสามแบบนี้
หมาเห่านะเขายังไม่กลัวเลย
คุณผู้ชมดูคลิปนี้หน่อยแล้วเขาไปทุบแบบนี้นะครับ

เขาก็ไม่ได้กลัวหมานะไม่ได้กลัวว่าใครจะตื่นแล้ว
เขาก็เดินมาที่นี่โอ้โหตอนแรกก็ทุบเบา
ตอนหลังทุบแบบเต็มที่เลยไม่เกรงใจใคร
หมาจะเห่าหรือชาวบ้านจะรู้เขาไม่สนใจฮะ
กระทั่งตู้หยอดเหรียญมันแตกเขาก็ล้วงมือเข้าไปหยิบเหรียญนะฮะ
ใช้เวลาก่อเหตุประมาณสักสามนาที
เหตุการณ์นี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าต้อมตุงคมณีได้โพสต์ข้อความเอาไว้
พร้อมกับระบุพิกัดนะฮะว่าหมู่ห้าหมู่สามขุนโขลนพระพุทธบาท
เมื่อวานและวันนี้ห้าชุมชนแต่ทั้งหมดก็โดนทุบไปสิบจุดแล้ว
นี่เป็นบุคคลอันตรายแจ้งความไว้แล้วตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้
ขอให้ทุกจุดระวังเอาไว้ด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปพบกับเจ้าของตู้น้ำหยอดเหรียญฮะ
คือคุณป้าพรพันธ์พลอยเพชรเนี่ย
มันกลางดึกนะตีหนึ่งของวันที่สิบห้ากันยายน
ผู้ชายคนนี้เข้ามาที่ตู้น้ำหยอดเหรียญ
จากนั้นโอ้โหทุบมาที่ตู้เสียงดังมากหมาเห่าเขายังไม่กลัวเลย
ชาวบ้านที่มีตู้น้ำหยอดเหรียญโดนแบบเดียวกันหมดฮะ
คืนเดียวโดนไป ห้าถึงหก เครื่อง
ตู้ก็ไม่มีเงินแต่บางตู้ก็มีเงิน
ตู้ของป้ามีเงินกี่บาทป้าก็ไม่รู้
ว่าใครเข้ามาหยอดเหรียญเติมน้ำไปบ้างแล้วนะฮะ
แจ้งความไว้แล้วที่สพพระพุทธบาทนะครับ
ตอนนี้ค่าเสียหายนะคุณน่าจะประมาณสักหมื่นกว่าบาท
เงินที่เอาไปรวมถึงตู้ที่มันเสียหาย
ตอนนี้ก็ต้องออกทุนซ่อมเองนะครับ
จริงเขาบอกว่ารู้กันอยู่ว่าเป็นใครนะ

น่าจะป่วยจิตเวทนะครับแล้วก็ติดยาเสพติดด้วย

ดังนั้นอยากให้เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็นำตัวไปบำบัดซะนะฮะ